ตอนนี้ทั้งโลกทวิตเตอร์ทั้งเฟซบุ๊ก
เขาแชร์กันเยอะนะฮะอยากให้ดูเหลือเกิน

นี่ค่ะคุณผู้ชมน่ารักน่าชัง

นี่คือภาพของน้องภูติเด็กน้อยวัยหกเดือนค่ะ

คือคุณพ่อของน้องทำงานเป็นพนักงานส่งอาหาร
ด้วยความน่ารักน่าชังน่าเอ็นดูของน้องภูติเนี่ย
แน่นอนนะคะว่าก็สร้างความประทับใจ
แล้วก็รอยยิ้มจากทุกคนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
ทีนี้วันนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปนะคะ
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปสอบถามพนักงานส่งอาหารรายนี้
ก็คือชื่อว่านายพานุวัฒน์มานะศรี
หรือว่าคุณบอลอายุยี่สิบหกปี
โอ้โห ไม่ได้ไปสอบถามนะคะนี่ค่ะ
ขับรถมาส่งอาหารที่ไทยรัฐถึงไทยรัฐแบบนี้ค่ะ

ชังมากมาส่งอาหารที่สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะคะ
แน่นอนว่าภาพที่เห็นเนี่ยหลายคนก็ชื่นชอบชื่นชมค่ะ
คือจะบอกว่าคนสั่งอาหารเนี่ยยังไม่ทันได้รับอาหารเลยนะ
คนที่รอก็รอด้วยใจจดใจจ่อ
เพราะว่าอดทนไม่ไหวกับความน่ารักของน้องผู้ตีแบบนี้ค่ะ
แล้วพนักงานของเราก็ไปขอแชะ ถ่ายรูปกันเป็นยกใหญ่ดู
ดูสิคุณ สุปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้ดึงตัวคุณบอลมาเปิดใจ
ถึงกระแสที่คนรู้จักคุณบอลกับลูกชายเนี่ยเพียงข้ามคืนเท่านั้น
พร้อมกับตั้งคำถามเชื่อว่าหลายคนรู้จักเนี่ย
คือหลายคนอยากรู้ว่าเหตุใดทำไมถึงเอาลูกน้อยเพียงหกเดือน
ออกมาส่งอาหารนอกบ้านแบบนี้ไม่กลัวเหรอ
คือตั้งคำถามไปไม่กลัวเหรอว่าน้องจะได้รับอันตราย
คุณบอลตอบว่าไงเชิญฟังเสียงค่ะ ผมก็จะขับแกร็บฟู้ดอยู่แล้วครับผมก็ขับเป็นประจำแล้วทีนี้ตั้งแต่มีน้องมาเนี่ยผมก็ต้องสลับกันเลี้ยงกับแฟนนะครับ
ผมก็จะวิ่ง Grab เฉพาะวันที่แฟนหยุด อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณวันสองวันอย่างเงี้ยครับพี่ถ้าเกิดวันที่แฟนหยุดอย่างเงี้ยผมก็จะวิ่งคนเดียว แฟนก็จะดูลูกครับผมก็จริงๆ เหตุผลเดียว
ก็คือเรื่องเงินนี่แหละครับก็คือเลี้ยงกันเองใช่ไหมครับก็แฟนก็ทำงานผมก็ไม่ค่อยมีรายได้อย่างเงี้ย
ผมก็ต้องออกไปวิ่งแก๊ปวิ่งอาทิตย์ละวันสองวันเงินมันก็ไม่พอก็คือรายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับอะพี่ ผมก็เลยตัดสินใจ ออกไปวิ่งงานทุกวันโดยเอาลูกไปด้วยดีกว่า
ตอนก่อนที่ผมจะออกไปผมคิดแล้วคิดอีกนะแบบ
มันจะมีฝุ่นไหมร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยต้องเตรียมพวกหมวกกันน็อกพวกผ้าบัฟอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เรื่องแดดพวกไหนวันไหนที่แบบแดดร้อนจัด
หรือแบบตอนเที่ยงตอนบ่ายอย่างนี้ผมก็จะไม่ออก

คือเรื่องฝุ่นนี่แหละครับแล้วก็เรื่องน้องไม่สบายเป็นไข้
แต่ก็ยังว่าแหละครับถ้าเกิดนอนอยู่ห้องรอเงินแฟนอย่างเดียว

เงินผู้ช่วยพยาบาลก็แค่หมื่นกว่าบาท
หักค่าใช้จ่ายต่างๆนานาก็เหลือประมาณแค่สี่พันห้าพัน
ค่าเลี้ยงดูค่าอะไรมันก็ค่อนข้างสูงครับอยู่กรุงเทพ
น่ารักมากเลยแล้วคุณแจ๊กกะรีนนะ
ก็ไปขอแชะภาพด้วยดูสิน่ารักน่าเอ็นดูมาก
ทีนี้คุณบอลพ่อลูกอ่อนเนี่ยบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
การที่จะพาน้องออกมาไม่ใช่ว่าจะพามาทุกวันทุกช่วงเวลานะ
ก็จะเช็คเรื่องของสภาพอากาศก่อนว่าฝนจะตกไหม
เพราะถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มว่าฝนตกก็จะไม่รับงาน
เพราะว่าไม่สามารถพาน้องออกไปด้วย
เมื่อพาน้องออกมาด้วยแล้วเนี่ยนอกจากอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของน้องแล้ว
ต้องขับให้ช้าลงและระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยมากที่สุด
ขณะเดียวกันในช่วงที่อากาศร้อนมาก
อย่างเช่นสักประมาณ สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสาม

รวมไปถึงช่วงสักประมาณห้าโมงถึงสองทุ่ม
รถติดหนักก็ไม่รับเช่นเดียวกัน
อยากพาน้องไปลำบากเพราะว่าเป็นห่วงน้องนั่นเองนะคะ
แต่หากจะไม่รับงานเลยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายรับนะคะ

จะเอาเงินภรรยามาใช้อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่
อยากจะหารายได้มาช่วยอุดหนุนช่วยจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่งค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะบอกว่าที่ให้กำลังใจ

ซึ่งการพาน้องไปทำงานด้วยไม่ได้หมายความว่า
จะทำให้เขาหาเงินได้เยอะกว่าเดิมนะ
เพราะระบบสั่งอาหารเป็นระบบแบบสุ่มแรนดอมไง
ไม่สามารถล็อกได้นะคะว่าอยากจะเห็นหน้าน้องภูติ
ก็เลยสั่งกับคุณบอลไม่ได้นะคะ
ดังนั้นการพาน้องออกมาเนี่ยเหตุผลหลักอย่างเดียวก็คือ
ไม่มีคนดูแลน้องนั่นเองนะคะ
ฉันอยากจะสั่งอาหารแล้วก็แรนดอมเป็นแกร็บฟู้ดพ่อลูกอ่อน
คุณบอลเนี่ยน่ารักมากเลยดูสิน้องภูติ

คือเด็กปกติอายุช่วงเวลานี้จะไม่ค่อยยอมให้มีอะไรอยู่บนหัว

แต่ว่าน้องเนี่ยยอมใส่หมวกกันน็อกนะคะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วย
อารมณ์ดีเนอะ อารมณ์ดีค่ะคุณพ่อก็น่ารักนะคะ
ช่วงเวลาที่จะพาลูกออกไปทำงานด้วย
โดยที่ไม่ให้น้องได้รับผลกระทบด้วยนะคะ